อย่าเพิ่งไปหยิบนะครับอย่าเพิ่งไปแตะนะ ของทุกอย่างอย่าเพิ่งไปแตะ ผมให้เด็กน้อย เขาเนี่ยก็ชกต่อย ใช่ใช่

ห้ามไว้อยู่ อ่า แล้วแป๊บแล้วแต่เขาตัวใหญ่

สุดเลย
นะ